Qualify ศึกเดือดช่วงชิงอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย กับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือก รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รวมพลังเชียร์ให้สุดใจกับทัพช้างศึกไทยชุดเล็กวันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปสด